พาท่านผู้ชมไปที่ตลาดร่มหุบที่สมุทรสงครามดีกว่านะฮะ
แต่ว่าทีนี้ชาวต่างชาติที่เขาเห็นเขาก็เลยคอมเมนต์
เขาคอมเมนต์ในโพสต์อะไรพวกนี้นะครับว่าแหม
เห็นแล้วมันดูอาหงอาหารที่วางขายกันมันรู้สกปรกไหมเนี่ย ควันรถไฟไอ ค่ะ
เสียอะไรต่างนานาดูมันจะกินอะไรกันไปได้ยังไงนี่คุณเขียนมา
เคยไป เคยไปเคยไปหลายครั้งค่ะสนุกดิฉันชอบ สนุกดี คือเสน่ห์ของตลาดแห่งนี้ก็คืออยู่ริมทางรถไฟแบบนี้ฮะ
คือชิดเลยอะชิดติดรางรถไฟเลย
เขาก็จะกางร่มบังแดดบังฝนเอาไว้
แต่ถึงเวลาที่รถไฟจะมานะครับ
รถไฟจะผ่านตรงนี้ก่อนจะไปถึงสถานีแม่กรอง

พอรถไฟผ่าน ก็กางร่มขายของกันเหมือนเดิม ค่ะ

แต่ทีนี้พอมีคนต่างชาติที่เข้าไปคอมเมนต์นะฮะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปเลยฮะ

ชีวิตวิถีต่างที่นั่นเป็นอย่างไรนะครับ

นั่งจากสถานีรถไฟลาดใหญ่

มาลงที่สถานีแม่กรองซึ่ง
จะต้องผ่านตลาดร่มหุบก่อนนะครับ
ก็ทุกอย่างก็สะดวกสบายนะฮะ

นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติก็เยอะไปหมดนะครับ

สัก สามสี่ นาทีก็ถึงสถานีแม่กรองแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปสำรวจนะฮะ

ปรากฏว่าวันนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ
วันหยุดด้วยนะครับมากันแออัดเลย
แต่ปัญหาก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ล้ำพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่กั้นเอาไว้
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเป่านกหวีดแล้ว
แล้วต้องไปอยู่ในโซนที่กำหนดไว้เพราะเดี๋ยวรถไฟจะผ่านเนี่ย
แต่ก็ยังมีคนล้ำพื้นที่นะครับ
เพราะความจริงแล้วเขาต้องการให้ห่างจากรางรถไฟประมาณหนึ่งเมตร

เวลาแจ้งเป่านกหวีดว่าต้องให้ห่างเนี่ย

ก็ชาวบ้านต้องคอยเตือนอยู่ตลอดเวลาแล้วครับ
แต่ปัญหาคือส่วนใหญ่นักท่องเที่ยว

นักท่องเที่ยวชาวจีนก็จะมาเยอะหน่อยนะครับ

บางคนพอรถไฟแล่นผ่าน
เอามือไปแตะก็มีนะ

ช้าผ่านตรงจุดนี้มันจะช้ามาก
แต่บางทีแหมไปแตะในช่วง

เจออะไรแหลมเข้ามานี่ก็บาดเจ็บก็ได้นะ

อกจากนี้เรื่องของตลาดที่ถูกคอมเมนต์
กระแสข่าวว่าวางขายแบบนี้

ฝุ่นละอองไอเสียจากรถไฟ

พ่อค้าแม่ค้าเขาก็วางถุงพลาสติก

ข้างบนนะครับอาหารสด
หมูปลาอาหารทะเล

คือสินค้าพวกวัตถุดิบพวกนี้เนี่ย

คนซื้อไปยังไงเขาต้องไปล้างก่อนทุกครั้งอยู่แล้ว

จากการซื้ออาหารที่นี่ไปทำกินนะ

ส่วนใหญ่ก็ผลมะพร้าวลูกอะ

ก็ต้องมาคอยตามเก็บให้ทุกวันหลังตลาดปิด

เพราะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เห็นมาเยอะๆเนี่ยคือมาถ่ายรูป ไม่ได้มาซื้อของเอาของสดอย่างนี้ส่วน ไม่ค่อยได้มาซื้อของ
มากก็ต้องชาวบ้านแถวนั้นล่ะคุณเขียนมาสอนใช่ไหมซื้อกลับไปทำกับคุ้งกับข้าวแต่นักท่องเที่ยวที่มาเขาก็ไม่แบกหมูแบกเนื้อแบกไก่แบกอาหารทะเลอะไรกลับบ้านหรอกนะฮะ

แล้วส่วนใหญ่แล้วคนที่มาขายก็ไม่ใช่คนในท้องถิ่นด้วย

รายได้เลยไม่ได้ตกอยู่กับชาวบ้านในท้องถิ่น

รถไฟไปเกี่ยวกระเป๋าเสื้อผ้าของนักท่องเที่ยว

ที่เขาจัดไว้เวลารถไฟผ่าน
เดี๋ยวฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นนะครับ
ก็ต้องล้างใช่ไหมอย่างผักก็ต้องล้างใช่ไหมมันไม่สกปรกหรอกคิดกันไปเองอืมไม่มีใครเป็นอะไรโหยี่สิบปีก็
ตายกันหมดแล้วสิถ้าของมันสกปรกมาก

เนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบกับนักท่องเที่ยว

ชมวิถีชีวิตชุมชนของ
ลาดร่มหุบ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอุปสรรคแก่การค้าขายของ แม่ค้า
ซึ่งทำให้การค้าขายเนี่ยลดน้อยลงไป
ตลาดร่มหุบเนี่ยเกิดขึ้นมาเองโดยวิถีชุมชนของที่นี่
ซึ่งแต่ก่อนดั้งเดิมเป็นตลาดของของชุมชนมีการซื้อขายของในชุมชน
ซึ่งมีราคาที่ถูกกว่าในตลาดที่อยู่ข้างนะฮะ
ทีนี้พอพอนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเนี่ย

กลุ่มลูกค้าเป้าหมายก็จะมาน้อยลงทำให้เขารายได้เขาน้อยลง
เรื่องห้องน้ำเรื่องความสะอาดเรื่องความพลุกพ่านของรถยนต์อะไรอย่างนี้
แล้วก็คนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยจะหลบเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันพื้นที่มันเต็มมันยิ่งมากยิ่งมากยิ่งมากมันก็เกิดปัญหาหลายอย่าง
แล้วก็ที่ตามมาก็คือเรื่องมิจฉาชีพเนี่ย
ซึ่ง ตอนหลังเนี่ยทางตำรวจทางท่องเที่ยวทางอะไรเนี่ย
เขาก็จัดระบบอะไรขึ้นมานะฮะ
ให้ตำรวจสายตรวจมาอะไรอย่างนี้นอกเครื่องแบบมั่งในเครื่องแบบมั่งมาดู
เรื่องอาหารเนี่ยที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะสดแล้วก็อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพง
เรียกว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์นะฮะนะครับมีทุกอย่างและราคาค่อนข้างจะถูก
แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณภาพของของเนี่ย มันค่อนข้างจะดี
เนี่ยค่ะคือตลาดร่มหุบไม่ได้แบบโอ้โหทำขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยว
แต่มันเป็นวิถีชีวิตของคนในพื้นที่เขาจริง ใช่พอคนรู้คนแบบอ่าก็คนก็เลยมาเที่ยวเยอะ อ๋อเขาไม่ได้สร้างขึ้นมา ครับ
ขึ้น เนี่ยทีมข่าวของเราไปคุยกับคนที่เขาเกิดและโตที่นั่นเลยนะคะ นายสุขุมตั้งที อืม ครับ
ลุกล้ำพื้นที่มาเรื่อยมาเรื่อยจนติดขอบติดขอบรางรถไฟ
รถไฟก็เพิ่มขบวนมากขึ้นหลายเที่ยวต่อวัน
พอคนเริ่มรู้นักท่องเที่ยวเริ่มรู้ก็คนก็เริ่มมากันเยอะ
ชาวบ้านท้องถิ่นจริงเป็นลูกหลานชาวจีนนะคะ
เขาจะขายเสื้อผ้าเปิดร้านทอง

มันก็ส่งผลกับคนที่เขาค้าขายมาก่อนเหมือนกันนะคะ
บางทีเขาก็ต้องปรับสภาพเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนอาชีพ
ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันคือ
มันก็กลายเป็นขายของสดลักษณะแบบนี้มากกว่า
ก่อนนี้เป็นตลาดตลาดเก่า
ตลาดเก่าหมายถึงว่าเป็นบ้านไม้

ประชากรที่อยู่ตรงนี้ก็ประกอบอาชีพท้องถิ่นเป็นหลักนะ
เช่นจะมีร้านตัดเสื้อผ้าร้านขายพวกอาหาร ขายทอง
แล้วต่อมาเมื่อสักสองพันห้าร้อยสี่เนี่ย
สมัยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยก็มีแนวคิดพัฒนา
พัฒนาเขาเรียกว่าพัฒนาสมัยนั้นเขาเรียกพัฒนาท้องถิ่นนะ
แล้วก็มีการลื้อตลาดนี้ออกไป
ก็ชาวบ้านเนี่ยที่อยู่ตรงนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนตามสมควร
แต่ว่าเขาก็ช่วยนะให้เรามีที่พักชั่วคราวก่อน
แล้วก็ปลูกอาคารจบก็กลับมาอยู่ที่เดิม

ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นว่าเข้ามาที่เดิมแล้วเนี่ย

แต่ว่าที่ยังอยู่นี่หมายถึงพวกดั้งเดิมที่อยู่ที่นี่ยังคงอยู่อย่างเดิม
แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยรถไฟก็มีการพัฒนาตัวเอง
เปลี่ยนแปลงเวลาเดินรถจากจากเดิมทีเดียวที่มันมีอยู่ไม่กี่ขบวน

มากที่สุดรู้สึกจะเป็นวันละสี่เข้าออกสี่สิบ สี่สิบเที่ยวนะสี่สิบเที่ยวนะ

พวกนี้เนี่ยเวลาแต่ชาวบ้านที่เนี่ยเขาก็จะปรับปรุงตัวเขาเองอะในเมื่อขายไม่ได้ก็เอาอย่างอื่นมาขาย อย่างเนี้ย
ตัวจริงตัวจริงเสียงจริง เกิดและโตที่นั่น ชอบอย่างในเสียงเมื่อสักครู่เนี่ย
ไม่ได้ยินนานแล้วนะรถขายของปี๊บ อืม ใช่ใช่ ทีมข่าวเราไปเจอนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะกลุ่มนี้
นี่มาจากเยอรมนีเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาว่ายังไงบ้าง
รถไฟผ่านอะไรอย่างนี้เขาก็จะเก็บของอะไรอย่างนี้เพราะว่าจะมีที่นี่ที่เดียวแล้วก็ที่อื่นไม่มีอะค่ะ
ถ้ารถไฟผ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกมลภาวะ pollution อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ไปปนเปื้อนในอาหารได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่าจะมีความเป็นไปได้ ก็คิดว่าส่วนตัวแล้วนะคะไม่ไม่คงไม่ซื้อค่ะ
ก็คือมาเพื่อมาชมสถานที่ท่องเที่ยวเฉยเฉยอะค่ะค่ะเอ่อมาจากหลายที่อันนี้มาส่วนตัวมาเอ่อ
อยู่ที่ประเทศเยอรมันนะคะก็พาครอบครัวมาเที่ยวค่ะ คือเขาก็พูดถึงอาหารที่วางติดกับพื้นเลยไง
คืออย่างที่บอกแหละส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็คือไปดูบรรยากาศไปถ่ายรูปไม่ได้ไปซื้อของสดซื้อปลาทูอะไรไปทำ กินไง ครับ อืม
บางคนเขาอยากจะซื้อแต่เขาวางติดพื้นเลยอะ เพราะว่าตามมาตรฐานด้านสุขาภิบาลอาหาร
แผงลอยจำหน่ายอาหารนี่ควรจะอยู่สูงจากพื้นอย่างน้อยหกสิบเซนติเมตรนะ
แต่ว่าทีนี้มันเป็นวิถีชีวิตตรงจุดนั้นไปแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลพื้นที่อยู่บอกว่า
นักท่องเที่ยวจะมาชมตลาดก็ประมาณวันละสองถึงสามพันคนนะครับก็จัดเจ้าหน้าที่ที่เป็นตำรวจด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ของการรถไฟด้วยคอยดูแลตลอดทั้งวันแล้วก็ฝากพ่อค้าแม่ค้าให้ช่วยกันเตือนนักท่องเที่ยวนี่แหละ
เขากังวลที่สุดคือเรื่องอุบัติเหตุ นะฮะ ก็ แวะไปเที่ยวกันได้นะครับ ใช่ค่ะ